หลังจากที่เจ้าตัวนั้นหลบหนีออกไปจากโรงพยาบาล
ในพื้นที่นครศรีธรรมราชช่วงกลางดึกครับ
เป็นวันที่ สี่สิบสอง แล้วที่หนีออกไปจากโรงพยาบาล

อยู่ระหว่างการปิดล้อมบริเวณเทือกเขาบรรทัศน์นะฮะ
หลังจากที่ผบตรมอบหมายให้สำนักงานเจรตำรวจครับ
ลงพื้นที่เพื่อสอบปากคำกลุ่มผู้ต้องหา
ที่ถูกเสียแป้งพูดพาดพิงชื่อถึงเนี่ยนะฮะ

และคลิปที่สาม ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ได้มีการเชิญตัวบุคคล
ที่ถูกพาดพิงชื่อถึงหลายต่อหลายคน
ทยอยเดินทางมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
เสียแป้งพูดพาดพิงถึงเหตุการณ์
เมื่อครั้งที่ถูกอุ้มตัวไปเมื่อปี สองพันห้า
หรือนายสิทธิเดชทรงเดชะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
พร้อมกับญาติอีกหนึ่งคนมาให้ข้อมูลที่สพเมืองพัทธลุง
อันนี้เชิญมาพูดคุยให้ข้อมูลไปแล้วตั้งแต่หนึ่งธันวาคม
ในวันนั้นสอบปากคำตั้งแต่เก้าโมงเช้ายิงยาวไปถึงบ่ายโมงยี่สิบนาที

หลังจากที่นายจรวดให้ปากคำกับตำรวจเสร็จเรียบร้อย
เดินหลบลงทางประตูด้านหลังกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ก่อนจะเดินทางกลับทันทีนะฮะ
ก่อนหน้านั้นมีรายงานนะครับว่าตำรวจเนี่ยจะเชิญตัวประธานติ่ง
หรือนายสมชายนุ่นเกลี้ยงอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลปรางหมู่
ตัวเมืองพัทธลุงพร้อมกับพ่อของนายจรวด
ชื่อสมชายเหมือนกันครับแต่เป็นนายสมชายทรงเดชะ
นี่นะฮะแล้วก็จะเชิญร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิหรือดาบติ๊ก
คนที่เสียแป้งพูดพาดพิงชื่อถึงแล้วก็จ่ามิตรหรือจ่าสิบเอกสมมิตร
มาสอบปากคำ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อวานนี้
แต่ละคนทยอยเดินทางมาพบกับตำรวจแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้ที่ไปเจอกับตำรวจสองธันวาคมก็จะมีประธานติ่ง
อืม อืมมีดาบติ๊ก แล้วก็มีจ่ามิตรนะฮะประธานติ่งเนี่ยขามาขากลับให้สัมภาษณ์นักข่าวทุกรอบ ในขณะที่ดาบติ๊กและจ่ามิตรนั้น ตอนที่มาเนี่ยพยายามหลบสื่อพอขึ้นไปให้ปากคำเสร็จแล้วลง ค่ะ
ก็หลบสื่อเช่นเดียวกันมีบางจังหวะที่วิ่งหนีนักข่าวด้วย
นักข่าวก็พยายามวิ่งตามอันนี้เรียบเรียงข้อมูล
ไล่มาว่าหนึ่งธันวามีใครไปเจอตำรวจแล้วบ้างสองธันวามีใครไปเจอตำรวจแล้วบ้าง
วันนี้ครับสามธันวาคมมีรายงานข่าวว่า
นายสมชายทรงเดชะพ่อของนายจรวดเดินทางไปที่ชั้นสาม
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงไปตั้งแต่เช้าเลยครับ
เจ็ดโมงเศษท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจอย่างเข้มงวด
แล้วก็ขอความร่วมมือห้ามนักข่าวบันทึกภาพจากนั้นครับ
เริ่มสอบปากคำตั้งแต่เก้าโมงเช้ายาวไปจนถึงบ่ายโมง
หลังจากนั้นนายสมชายซึ่งเป็นพ่อนายจรวดเนี่ยก็เดินทางกลับทันที
ไม่ได้ให้ข้อมูลใดกับนักข่าวที่ไปรอสัมภาษณ์ในวันนี้
ดังนั้นนะครับ วันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่ สาม ธันวาคม
บุคคลที่ถูกพาดพิงชื่อถึงทยอยเดินทางไปพบกับตำรวจกันแล้วนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะคือจะมีห้าผู้ต้องหาที่หนึ่งในห้าเนี่ยมีการออกหมายจับ
ก็คือโจโจ้หรือว่านายกัมปนาศ
คนนี้นี่มีตำแหน่งเป็นถึงสารวัตรกำนันนะคุณผู้ชม

แต่คือนายอำเภอเนี่ยก็มีการตั้งกรรมการเนี่ยขึ้นมาสอบสวนหา
ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้วว่าตกลงมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่เขา
พาเสียแป้งนาโนตหลบหนีหรือไม่
ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้จะมีการบุกไปค้นบ้านเป้าหมายนะคะ
กับคนที่เกี่ยวข้องในการพาเสียแป้งหนีไปทั้งหมดห้าคน
คนแรกเนี่ยคือนายธนงศักดิ์เพชรตีบอายุห้าสิบปีหรือว่าในต้อ
ซึ่งในต้อเนี่ยคุณผู้ชมเขาเป็นน้องชายกำนันดังในพื้นที่อำเภอป่าบอนนะคะ
รวมไปถึงลูกน้องของเขาก็คือนายอัชฮามัดซาลีอายุสามสิบปี
นายสืบศักดิ์แสงจันทร์อายุสามสิบแปดปี
นายสุรเชษจันเขียวอายุสามสิบเก้า

ต่อมาเนี่ยก็มีการได้รับการประกันตัวไปด้วยนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่ามีอยู่หนึ่งคนที่มีรายชื่อในหมายจับ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองตำแหน่งสารวัตรกำนันอย่างที่บอกไปนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะก็เลยสอบถามไปยังนายอำเภอป่าบอนสักหน่อยค่ะ
นายพรพนมจันเทพ บอกว่าหลังจากมีหมายจับนายกัมปนาทเนี่ยตกลงยังไง
ล่าสุดในอำเภอบอกแบบนี้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดแล้วนะคะ
ตรวจสอบข้อที่จริงเกี่ยวกับการที่ตัวโจโจ้หรือกัมปนาตกเป็นผู้ต้องหาพาคนร้ายหลบหนี
คือก็ต้องสอบก่อนว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่
แล้วก็มีการประสานไปยังกำนันตำบลวังใหม่ด้วยก็คือนายพันธการเพชรตีบนะคะ
เป็นกำนันของอำเภอป่าบอนนี่แหละอยู่ที่ตำบลวังใหม่ให้นำตัวนายกัมปนาทมามอบตัว
เพื่อที่จะได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันว่าตกลงแล้ว
เขามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นั่นเองค่ะ
ตัวนายกัมปนาทเนี่ยยังคงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งสารวัตรกำนันนะคุณผู้ชม
เพราะว่าถ้าคันพูดกันตามตรงตอนนี้มันก็คือขั้นตอนแหละของกระบวนการยุติธรรม
ยังต้องมีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ยังไม่ได้เป็นที่สิ้นสุดนะคะ
ฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะขอให้ตัวเขาเข้ามอบตัว
เพื่อที่จะได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ไม่อย่างนั้นภาพลักษณ์ของฝ่ายปกครองในอำเภอป่าบอน

ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานค่ะว่าตัวนายกัมปนาทหรือนายโจโจ้
มีการพูดคุยกับคนใกล้ชิด
แล้วยืนยันว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

แล้วก็งงด้วยว่าหมายจับที่ออกมามันเกิดขึ้นได้ยังไง
จนตอนนี้ก็เลยยังไม่ยอมออกมามอบตัวค่ะ
ตัวนายกัมปนาศเนี่ยคุณผู้ชมคะคือเอาจริงเขาเป็นทีมงานของเสียแป้งนะคะ
แล้วก็เคยถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันหน่วงเหนียว

แล้วก็กระทำการให้แก่ผู้อื่นกระทำหรือบุคคลอื่นตั้งแต่ปี หกสอง นั่นเองนะคะ

ซึ่งเจ้าตัวแม้จะบอกกับคนใกล้ชิดแบบนั้น
แต่อย่างไรก็ตามมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
งงมากว่าทำไมมีชื่อไปเกี่ยวกับเสียแป้งได้

แต่ระหว่างนี้ยังไม่เจอตัวนายโจโจ้กัมปนาทได้ เจอกับแม่ครับ ค่ะ ใช่
คุณแม่บอกตกใจมากลูกฉันไปเกี่ยวอะไรด้วยล่ะเนี่ย
คุณออสซี่ดนรวีนักข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่ไปเลยครับ
ไปที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลวังใหม่
ที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุงครับ
เป็นบ้านนายกัมปนาศหรือว่านายโจโจ้นั่นแหละครับ

ได้คุยกับคุณแม่สมบูรณ์อายุเจ็ดสิบแล้ว
คุณแม่สมบูรณ์เป็นคุณแม่ของนายกัมปนาทเล่าให้ฟัง
บอกถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ย
วันที่ แปด วันที่ เก้า และวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ลูกแม่เนี่ยก็คือโจโจ้กัมปนาศ
เขาอยู่ในบ้านตามปกติเลยนะนักข่าว
กิจวัตรประจำวันของลูกชายแม่คือ
ออกไปลอยกัดหาปลาเหมือนกับไปวางอวนดักปลานะครับ
แล้วก็ไปทำงานที่อำเภอป่าบอนตามปกติ
ช่วงกลางคืนก็จะกลับมานอนที่บ้าน
ลูกชายแม่ไม่ได้ออกไปไหนเลยช่วงกลางคืน
เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดถ้าหากว่าวันเวลาตามที่เป็นข่าวเนี่ย
ลูกชายจะพาเสียแป้งหลบหนีแม่บอกเป็นไปไม่ได้
แม่บอกแบบนี้นะฮะชี้แจงแบบนี้
มีข่าวบอกมาออกมาบอกว่าลูกแม่เป็นหนึ่งในผู้ให้ความช่วยเหลือ
แม่ตกใจมากไม่เป็นความจริง
ลูกชายไม่ค่อยมีเพื่อนที่เป็นผู้มีอิทธิพล
ส่วนมากลูกแม่ก็ตั้งใจทำงานแล้วก็นั่นแหละ
อวนดักปลาบ้าง ไปช่วยกรีดยางบ้าง
เป็นสารวัตรกำนันแล้วก็ทำงานตามหน้าที่ของตัวเองนะฮะ
เพื่อนลูกส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวสวนยางบ้าง
เป็นสารวัตรกำนันไม่ได้เป็นมาเฟียผู้มีอิทธิพลแต่ อย่างใด อืมค่ะ
แม่บอกด้วยนะครับบอกว่า
เจอลูกครั้งสุดท้าย สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ดักอวนหาปลาตามปกติและกลับมาบ้านอีกครั้งสองทุ่ม

ต่อมาพอเช้าวันที่หนึ่งธันวาคมลูกเนี่ย
กลับไปที่คลองอีกครั้งไปกู้อวน
เพราะว่าตอนกลางคืนไปลงอวนดักปลาเอาไว้

จากนั้นลูกชายไม่ได้กลับมาที่บ้านอีกเลยครับ
หลังจากลูกชายหายเงียบไป สองสาม วันเนี่ย
ตอนนี้แม่กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้ว

ดังนั้นนี่คือสิ่งที่แม่ของนายโจโจ้

ลองฟังว่าคุณแม่จะว่ายังไงฮะ ที่แปดที่เก้าตรงตรงประมาณตรงนั้นนะนะคือ ปีปีโจโจ้ยังอยู่กับเราไหม เออ ครับทำอะไรอยู่ที่บ้านตอนนั้น อยู่ อยู่กับอยู่อยู่ลูก อยู่ ว่าหน้ามากระลอยกัดมั่งอันนี้เดินเดินไปเดินมาตามนี้ ครับ ไม่ใหญ่ไปน้อย
วันทางกลางวันกลางคืน เชื่อว่าลูกชายมีความเชื่อมโยงช่วยเหลือเสียแป้งปนูปนี ค่ะค่ะ อ๋อไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเจอว่าลูกอยู่ที่ไหนอันนี้พาลูกไปหาตำรวจไหม ก็ง่ายปากคำเลยลูกป้าตำรวจเลยลูก เข้าใจนะ ครับ แม่บอกว่าถ้าลูกชายดูข่าวอยู่ติดต่อกลับมาหาแม่หน่อยแม่เป็นห่วงมากไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับลูกชาย

ซึ่งคือพี่ชายของเขานับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง
ไปยื่นหนังสือแล้วนะคะกับทางทนายความ
ก็คือทนายชัดนั่นแหละแล้วบอกว่าการที่ตำรวจก่อนหน้านี้
ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาบุกตรวจค้นบ้านของเขาและยังมีบ้านหลังอื่นอีกด้วย
อันนี้มันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เป็นการกระทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ครับ เอ๊ะทำไมมันถึงไม่มีหมายค้นมาก่อนหน้า
แล้วตัวเขาเองก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาทั้งที่จริงๆเขาก็บอกว่า
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสียแป้งอยู่ที่ไหนนะคะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยลูกพี่ลูกน้องของเสียแป้ง
นายกสิชาติทองด้วหรือว่าในพงศ์
คือเสียแป้งเนี่ยนับถือตัวนายกสิชาติเนี่ยเป็นเหมือนพี่ชาย
แม้ว่าจะไม่ใช่พี่ชายแท้นะคุณผู้ชมแต่ว่าสนิทชิดเชื้อกันมาก
ก็เดินทางมามอบยื่นหนังสือนะคะ
เพื่อมอบอำนาจให้ว่าที่ร้อยตรีชัชวานบำรุงวงหรือว่าทนายชัด

ขอเรียกร้องความยุติธรรมหลังจากที่ก่อนหน้านี้
เจ้าตัวบอกว่าถูกตำรวจกองปราบและตำรวจสภ.เมืองพัทลุง
คือมีการนำหมายเข้ามาตรวจค้นบ้านเมื่อ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
การบุคคลผ่านพักในวันนั้นไม่มีการแสดงหมายค้นด้วยซ้ำ
แล้วเขาก็ถูกคุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองพัทธลุง
ก่อนที่ตัวเขาจะถูกดำเนินคดีในข้อกล่าวหาผิดมาตรา หนึ่งเก้า
เรื่องของการช่วยพาเสียแป้งหลบหนี
ต่อมาตัวเขาเองมีการยื่นประกันตัวต่อศาล
ใช้วงเงินไป สามหมื่นหกพัน บาทออกมาต่อสู้คดี
นี่แหละอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่า
คือการมาค้นของเจ้าหน้าที่มันเกินกว่าหน้าที่หรือไม่
ในพงศ์บอกแบบนี้อีกนะคะบอกว่า
ช่วงที่ตำรวจกองปราบเข้ามาบุคคลบ้านพัก
นอกจากจะไม่มีการแสดงหมายค้นแล้ว
ยังมีการพูดจาข่มขู่คนในบ้าน
ตัวเขาเองเขาบอกให้ลูกสาวเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย
แต่กลับถูกตำรวจข่มขู่กลับว่า

เดี๋ยวจะดำเนินคดีในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์
ญาติก็เลยไม่มีใครที่จะกล้าถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
นอกจากนี้ภรรยาของในพงศ
ในพงศ์หรือนายกสิชาติเนี่ยคือคนเดียวกันนะคะคุณผู้ชม
คือภรรยาของนายพงศ์เองยังถูกคุมตัวไปสอบปากคำ
แล้วก็มีการบังคับให้เซ็นรับทราบ
ให้เป็นพยานในคดีที่ถูกแจ้งข้อหาอีกด้วย
นี่คือคำบอกเล่าของตัวในพงศ์นะคะ
ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเสียแป้ง
โดยหลังจากที่เสียแป้งมีการอัดคลิปแรกออกมา
พฤศจิกายนที่ฉากหลังวันนั้นเนี่ยเป็นสวนปามใช่ไหมคุณคิง
ครับผมแล้วก็มีรั้วรวดหนามอยู่บริเวณด้านหน้าแบบนี้
นี่คือคลิปที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนช่วงเย็นๆฮะ

เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยหลังจากคลิปหนึ่งออกมา
ฉากหลังเป็นแบบนี้ก็มีการส่งต่อกันไปนะคะ

เขาบอกว่าน้าสาวอีกคนที่อยู่บ้านใกล้กัน
กลับไปถูกตำรวจบังคับกดดันให้ยอมรับสารภาพ
อ้างว่าตัวน้าสาวคนนี้ให้ที่พักพิงกับเสียแป้ง
ซึ่งความจริงแล้วญาติทุกคนไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำ

และจุดที่เสียแป้งไปอัดคลิป
และบอกว่าเป็นสวนปามอะไรที่มีรั้วรวดหนามเมื่อสักครู่นี้

เลยมองแบบนี้ว่าการกระทำของตำรวจ

แล้วก็ทำให้ครอบครัวนี้เกิดความเสียหายด้วย

ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็มาหาหลักฐานบริเวณบ้านญาติ
สวนปามที่ออกคลิปอะครับมีหรือไม่อะไรเนี่ยครับ
ตำรวจเขาปักใจว่าญาติน่าจะรู้เห็นเกี่ยวกับ คนน่าจะ
เมื่อในพงศ์เนี่ยที่เป็นเหมือนพี่ชายเนี่ยของเสียแป้ง
พูดแบบนี้ว่าตัวเองอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมบ้าง
ทีนี้แล้วทนายล่ะจะว่ายังไงนะคะคือทนายชัชวานบอกแบบนี้ว่า
จากเหตุการณ์ทุกอย่างที่นายพงศ์เล่ามาก็น่าจะเป็นเพียงข้อสันนิษฐานของทางตำรวจ
หลังพบข้อมูลว่าเสียแป้งหลบซ่อนตัวอยู่ที่เทือกเขาบรรทัด
ก็สอดคล้องกับที่ในพงศ์เนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ในส่วนของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด
อาจจะ ทำให้ถูกมองว่า มีส่วนใน การเชื่อมโยงให้การช่วยเหลือเสียแป้งใน ฐานะที่ ผมได้ ติดต่อนะ
เบื้องต้นทนายความเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นตัวแทนช่วยเหลือญาติของเสียแป้งนะคะ
ก็จะร้องความเป็นธรรมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
ส่วนกระแสข่าวภายหลังที่เสียแป้งมีการปล่อยคลิปตัวที่สามออกมา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมคุณคิง
แล้วก็มีข่าวลือว่าเขาบอกว่าจะมีการเข้ามอบตัวภายใน สี่ถึงห้า วันเนี่ย
ทนายชัชวาลบอกแบบนี้จนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่มีสัญญาณใดๆจากเสียแป้งด้วยซ้ำในเรื่องของการขอเข้ามอบตัวค่ะ ซึ่งถ้าหาก
ว่านับเวลาหลังจากที่ปล่อยคลิปออกมา ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เนี่ยที่ยิงขึ้น YouTube เนี่ยนะฮะ สี่ห้า ยี่สิบเก้า
วันหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นช่วงวันนี้พรุ่งนี้หรือเปล่า
ถูกไหมฮะแต่ว่าก็ยังเงียบอยู่นะยังไม่ได้มีการยืนยันแต่อย่างใดนะครับ
ในขณะที่อีก หนึ่งคนครับไป ดูครอบครัวของนายสืบ ศักดิ์หรือในกุ้งกันหน่อยครับ สวัสดีครับเนี่ ยอ่า คลิปนะครับนะ ที่ผม
ที่มีข้อมูลบอกว่าเขาขับรถเก๋งพาเสียแป้งหลบหนี
หลังจากที่ตำรวจชุดสืบสพเมืองพัทธลุงออกมาเปิดเผยข้อมูลว่า
หนึ่งในกลุ่มขบวนการที่พาตัวเสียแป้งหลบหนีนั้น
ก็คือในกุ้งหรือว่านายสืบศักดิ์
โดยมีข้อมูลนะครับบอกว่านายสืบศักดิ์เนี่ยขับเก๋งพาเสียแป้งหนี
ประกอบกับมีภาพของนายสืบศักดิ์
ไปถ่ายรูปคู่กับเสียแป้งหลายครั้ง
เดี๋ยวลองดูนะฮะหลายคนก็เลยเชื่อมโยงว่า
ตัวของในกุ้งหรือว่านายสืบศักดิ์
เกี่ยวด้วยไหมกับเรื่องนี้กับขบวนการดังกล่าว
ล่าสุดครับตัวของในกุ้งหรือนายสืบศักดิ์นั้น
ออกมาปฏิเสธยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

เจ้าตัวบอกว่ารู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนปฐม

โดยในช่วงที่ในแป้งถูกดำเนินคดีอยู่ในคุกเนี่ย
ตัวของนายสืบศักดิ์มีโอกาสได้ไปเยี่ยมบ้าง
วาระและโอกาสที่เหมาะสม
และตัวของแป้งนั้นเคยพูดตัดเพาะให้เขาได้ฟังบอกว่า
เหนื่อยเหลือเกินเพื่อนไม่อยากอยู่แล้ว
เป็นในว่าเหมือนกับต้องการอยากจะตาย
ไม่อยากอยู่แล้วคือไม่ได้หมายความว่าไม่อยากอยู่ในคุกแล้วนะ

เหมือนกับเขาไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ไม่อยากมีลมหายใจอีกแล้ว
เขาก็เลยให้กำลังใจกับแป้งไป
เพราะสนิทกันรู้จักกันตั้งแต่สมัยประถมไงฮะ

หลังจากที่มีการยิงปะทะกันที่เขาบรรทัศน์วันที่ แปด พฤศจิกายน
ก็มีข้อมูลว่าช่วงกลางดึกวันที่ แปด ข้ามเข้าสู่วันที่ เก้า พฤศจิกายน
ช่วงวันนั้นแปดและเก้าพฤศจิกายน
ที่มีข่าวว่าตำรวจปะทะกับเสียแป้งบนเขาบรรทัศน์
แล้วก็มีคนออกมาให้ข่าวโจมตีว่า
ตัวในกุ้งหรือว่านายสืบศักดิ์ขับรถไปรับเสียแป้ง
ลงจากเขาบรรทัศน์ช่วงตีสองวันที่เก้าพฤศจิกา
เขาย้ำอีกครั้งว่าไม่จริง
วันนั้นยังขับรถทำงานให้กับในหัวก็คือเจ้านายของเขาอยู่เลยนะฮะ
เขาให้ข้อมูลกับคุณออสซี่ดนรวีไว้แบบนี้
ทีมข่าวของเราครับพยายามที่จะตามหาตัวนายสืบศักดิ

ถูกพาดพิงว่าขับรถพาเสียแป้งหลบหนี
วันนี้ทีมข่าวไปที่ร้านรับทำป้ายที่นายสืบศักดิ์เป็นเจ้าของครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอป่าบอนที่พัทธลุงแต่ว่าร้านปิด
เจอเพียงแค่มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันจอดอยู่หน้าร้าน
ขณะที่เพื่อนบ้านของนายสืบศักดิ์นั้นบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยออกจากบ้านไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหนมีธุระที่ไหนอันนี้ไม่แน่ใจ
ค่ะ คือปกติก็ไม่ค่อยจะกลับมาที่บ้านเท่าไหร่นัก
ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะฮะว่าจะมีข้อมูลหรือคำชี้แจงเพิ่มเติม
จากในกุ้งหรือนายสืบศักดิ์นี้เพิ่มเติมอย่างไรบ้างครับ
คุณคิงเนี่ยพูดถึงนายสืบศักดิ์คุณผู้ชมคะ
คือตัวละครมันอาจจะเยอะหลายชื่อแต่คุณผู้ชมค่อยไล่ไป
แล้วตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยที่ถูกต้องสงสัยว่ามีส่วนช่วยพาเสียแป้งหลบหนี
คุณนึกออกไหมว่าคนเหล่านี้ถ้าเกิดไปเกี่ยวข้องกับใคร
จะถูกดึงเอามาแล้วก็จะต้องเอามาดูว่า
เอ๊ะ แล้วเกี่ยวข้องกับเสียแป้งหลบหนีด้วยหรือไม่เป็นทอดๆ
ปรากฏนายสืบศักดิ์ค่ะคนนี้แล้วก็อีกคนนึงคือนายกัมปนาทหรือโจโจ้
ที่บอกว่ายังหายตัวไปเขาไปถ่ายรูปคู่กับใครรู้ไหมคุณคิง

นี่คือนายอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะ
นายธีรพงศ์ช่วยชูค่ะ
แล้วแน่นอนแหละก็เลยกลายเป็นว่าก็ต้องมา
เอ๊ะแล้วแล้วนายนายธีรพงศ์คนนี้จะมีส่วนอะไรด้วยหรือไม่
เกี่ยวข้องอะไรเรื่องนี้กับเสียแป้งหรือไม่
คุณออสซี่ดนระวีของเราค่ะก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามข้อเท็จจริงเลยค่ะ

คือคุณธีรพงศ์นี่แหละก็เปิดเผยแบบนี้บอกว่า
ตัวท่านเองเนี่ยรู้จักกับนายกัมปนาทและนายสืบศักดิ์
ตอนที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอป่าบอนตอนปีหกหนึ่งนู่นน่ะย้อนกลับไป
ตอนนั้นเนี่ยตัวกรรมนาศเองก็ช่วยงานอยู่ที่อำเภอนะ
รู้จักเพราะว่าอะไรก็คนเขาเคยทำงานด้วยกัน
ก็ไม่เคยไปรับรู้หรอกนะว่าทั้งสืบศักดิ์เองทั้งกัมปนาศเอง
เขาจะไปรู้จักสนิทสนมกับเสียแป้งหรือเปล่า
แต่ถ้าย้อนไปถึงช่วงที่ผมมาเป็นนายอำเภอป่าบอนตอนนั้น
เอ๊ะแต่ผมไม่เคยได้ยินหรอกนะชื่อเสียแป้งเนี่ย
และจากตอนที่ผมเนี่ยย้ายมาจากอำเภอป่าบอน
ก็ไม่ได้เคยติดต่อทั้งสองคนก็คือสืบศักดิ์กับกัมปนาทอีก
จนกระทั่งย้ายมาเป็นนายอำเภอกระทู้ที่จังหวัดภูเก็ตนี่แหละ
เมื่อเก้ามิถุนายนปีนี้ก็คือเนี่ยกลางปีที่ผ่านมานี่เอง
จากนั้นพอผมมาเป็นนายอำเภอกระทู
สองเดือนต่อมามันก็มีคดีเสียแป้งเกิดขึ้นมาเนี่ยแหละ
แล้วตัวนายกัมปนาศกับนายสืบศักดิ์เอง
ก็มาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตก็มาหาผม
ตามภาษาคนเคยรู้จักกันเคยทำงานด้วยกัน
แต่ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากท่านบอกแบบนี้
แล้วก็เลยมีการถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึก
แล้วก็เลยทานข้าวด้วยกันค่ะคุณคิงคุณผู้ชม
โดยหลังจากที่มีภาพออกมาแบบนี้
ว่าผมเนี่ยไปถ่ายรูปคู่กับทั้งสองคน
ตัวผมก็ถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องอีก
แต่ตามข้อเท็จจริงแล้วมันไม่มีมูลอะไรเลยนะ
ส่วนเรื่องที่ว่าจะไปสนิทสนมกับเสียแป้งหรือเปล่า
ทั้งสองคนเนี่ยทั้งกัมปนาททั้งสืบศักดิ์
อันนี้ผมไม่รู้แล้วผมก็ไม่ยุ่ง
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาค่ะ
เขามาเที่ยวภูเก็ตมาแวะมาเยี่ยม
ผมก็เป็นนายอำเภอป่าบอนนะครับ อ๋อครับ

ไม่มีอะไร เคยรู้จักกันตอนอ๋อ

ไม่เกี่ยวอยู่แล้วว่านั่นเป็นเรื่องส่วนตัวเขา

เกี่ยวกัน อืมครับ
แสดงว่ากับคนอื่นท่านในอำเภอก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้จักด้วย
รู้จักเฉพาะสองคนนี้ถูกไหมครับ ไม่ไม่